ยังอยู่ในวัด อาสาทำความดีเป็นเด็กวัด
เดินตามพระไปบินทบาทในทุกเช้าเลยนะครับ
อ
ดูตอนแรกก็คิดว่าตำรวจคุ้มครองพระ

ตำรวจท่านนี้ขออนุญาตที่จะเป็นเด็กวัดนะครับ
เดินตามในทุกเช้าเดินตามพระนะฮะ
ในการบินทบาทในทุกเช้านะครับ
ในพื้นที่ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ชาวบ้านหลายคนสงสัยตำรวจท่านนี้เป็นใคร
ทำไมต้องเดินตามพระบินทบาทด้วย
แต่ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็สงสัยเหมือนกันก็เลยไปสอบถาม
ทราบว่าตำรวจท่านนี้ก็คือร้อยตำรวจโททองใบอินผ่อง
หรือว่าหมวดใบตำแหน่งรองสารวัตรจราจร

วดใบบอกว่าอีกหกเดือนจะเกษียณอายุราชการแล้ว
ช่วงนี้ว่างไม่รู้จะทำอะไรในช่วงเช้าแบบนี้
ตัดสินใจหันหน้าเข้าวัดช่วยเหลืองานทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
โดยทุกเช้าจะอาสาช่วยพระถือข้าวถือของที่ญาติโยมใส่บาท
เพราะเชื่อว่านอกจากได้บุญแล้วยังได้ออกกำลังกายอีกด้วยนะครับ
ด้านพระครูประหลัดปฐุมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโบสถ์บอกว่า
หมวดใบช่วยงานพระเป็นประจำ

ที่วัดโบดเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงทำบุญ
ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาทำบุญถวายสังขทานจำนวนมาก
ก็ได้หมวดไบท์นี่แหละมาช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในวัดด้วยนะครับ
บางครั้งหมวดใบยังทำหน้าที่เป็นโคศกอีกด้วยนะฮะ
โศกวัดบอกกล่าวญาติโยมที่มาทำบุญ
ซึ่งการมาช่วยงานของหมวดใบ
ทำให้นักท่องเที่ยวอุ่นใจในความปลอดภัย
แล้วก็ประทับใจในตัวของตำรวจท่านนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ
นี่ก็ต้องเรียกว่าขออนุโมทนาบุญด้วยเช่นเดียวกันนะครับ